มาดูเหตุสลดเหตุยิงกันตายเกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
หนุ่มอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะไปดื่มสุราที่งานบวช
แล้วปรากฏว่าพอดื่มสุราอาการกลางอาการซ่ามันออกค่ะ
ถือมีดสองเล่มค่ะไปบุกบ้านคู่อริคู่อริเห็นท่าไม่ดี
ใช้ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรค่ะยิงสวนกลับมา
มีดหรือจะสู้ปืนสุดท้ายเสียชีวิตขาดที่นะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุยิงกันตายที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
จุดเกิดเหตุนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านไม้สองชั้น
คนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือนายนิเวศพันธวีหรือว่าไก่อายุ สามสิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณบันไดทางขึ้นบ้านชั้นสองของบ้านหลังนี้ค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ถูกยิงที่กลางอกหนึ่งนัด ลิ้นปี่หนึ่งนัด และใต้ราวนมด้านซ้ายอีกสองนัด
รวมแล้วก็สี่นัดค่ะข้างศพมีมีดตกอยู่หนึ่งเล่ม
แล้วก็อีกหนึ่งเล่มเนี่ยตกอยู่บนบ้านตำรวจยังไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตกอยู่สี่ปลอกด้วยทีนี้เราไปสอบถามมือยิงก็คือคนนี้แหละค่ะ
นายสมชายตอนที่ยิงเสร็จแล้วนะก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักคลองหลวง
นายสมชายสารภาพบอกว่ามีปัญหากับนายนิเวศ
ก็คือผู้ตายมานานนับเดือนแล้วค่ะ
ว่าผู้ตายไปร่วมงานบวชแล้วไปดื่มเหล้าในงานบวช
พอดื่มเหล้าเสร็จเมาค่ะเมาเสร็จกะว่า
จะตามมาหาเรื่องนายสมชายถึงที่บ้าน
ก็เลยเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นฟังเสียงคนก่อเหตุกันหน่อยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในบ้านผู้ตายอยู่หน้าบ้าน
ตอนนั้นมีอาการเมาสุรานะคะเออะโวยวาย
มือขวาเนี่ยถือมีดยาวมือซ้ายถือมีดพก

ปลาขึ้นไปในบ้านจนบ้านเนี่ยเห็นบอกว่ากำแพงเนี่ยเป็นรูเลยนะคะ
จากนั้นแฟนสาวของผู้ตายเข้าไปห้ามปลาม ห้ามปลามแฟนบอกว่าอย่าไปยุ่งเขาเลย
พยายามที่จะดึงแขนข้างซ้ายที่ถือมีดพกอยู่แต่รั้งไว้ไม่ได้ค่ะ
ผู้ตายบุกขึ้นไปบริเวณบันไดชั้นสองของบ้านระหว่างนั้นผู้ต้องหาก็ถือปืนอยู่นะคะ
เปิดประตูบ้านออกมายิงเลยค่ะผู้ตายเนี่ยร่วงเลยนะคะ
ลงมาจากชั้นสองของบ้านจนกระทั่งเสียชีวิตคาบันไดบ้าน
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ
ไปพบกับญาติของผู้ตายบอกว่าคือเมื่อสองเดือนก่อนผู้ตายเนี่ย
เคยถือมีดจะเข้าไปเคลียร์ปัญหากับผู้ก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งนั้นห้ามไว้ได้ทันจนไม่มีอะไรบานปลาย
และสุดท้ายมาเกิดเรื่องครั้งนี้อีกนะคะแฟนสาวของผู้ตายอายุสิบแปดปีแล้วบอกว่า
ตัวเธอกับ ผู้ก่อเหตุ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุจะใช้ปืนยิงแฟนนุ่มจนกระทั่งเสียชีวิต
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนและสังเกตว่าทั้งคู่
ไม่พูดคุยกันมาสักประมาณสองเดือนแล้วพยายามถามว่าเอ๊ะมีเรื่องอะไรกัน
คือเขาบอกเพียงว่ามีเรื่องคาใจกันมีเรื่องบาดหมางกันนิดหน่อย
ยอมรับนะคะว่าตอนก่อนเกิดเหตุตกใจมากที่แฟนนุ่ม
ถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาแบบนี้ค่ะ อืม ตอนที่เขาเปิดประตูออกมาแล้วก็ยิงเลยหนูไม่รู้ว่าเขามีปืนเพราะหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาไม่มีปืนทำอะไรไม่ถูกเลยพี่ แบบ คือแบบตะโกนขึ้นไปพี่ปืนระวังนะ ทำอะไรไม่ถูกเขายิงมาแล้ว ยิงแบบว่าเปิดประตูมาคือแบบยิงไม่พูดไม่อะไรเลยก็ยิงไปเลยเขายิง
เสร็จเขาก็เดินลงมาเขาก็ ไหว้แล้วเขาก็เดินไปมอบตัวให้ น้องเขาไปส่งที่โรงพัก
นี่ก็เป็นคำบอกเล่าของภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งภรรยาของผู้ก่อเหตุกันหน่อย

ที่ผ่านมาสามีเป็นคนเงียบ

กับครอบครัวผู้ตายก็ต่างคนต่างอยู่
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน

สามีแล้วก็ลูกนอนหลับอยู่ภายในบ้าน

ถือปืนไปยิงผู้ตายจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะที่
ลืมตามาก็เห็นแฟนถือปืนออกมาแล้วก็ยิง

ตกใจค่ะ
ไม่รู้เลยไม่คิดว่ามีปืนด้วย

ก่อนหน้านั้นก็ทะเลาะกันก็ไม่เห็นว่าเอาปืนลงมา
แต่ครั้งนี้เอาปืนมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ
หนูเดินลงมาเห็นศพแล้วหนูก็เลยกลับเข้าไปอุ้มลูก
เห็นว่าไหว้หรือยังไงแต่ว่าเห็นแฟนกำลังขึ้นรถออกมา

ก็เลยถามว่าจะไปไหนเขาเลยบอกว่าจะไปโรงพักไปมอบตัว
ตำรวจโรงพักคลองหลวงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
กับนายสมชายคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ไม่มีทะเบียนด้วย
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าซื้อปืนกระบอกนี้

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบ
ลายนิ้วมือผู้ต้องหานะคะว่าเคยมีคดีติดตัวหรือเปล่า
และวันนี้ตำรวจก็จะนำตัวผู้ต้องหา
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีคลองหก
ส่วนศพผู้ตายก็ให้ญาติติดต่อมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ